หลาย ๆ ท่านเชื่อว่าคงจะอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวของคุณพิธา
ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะคะคุณผู้ชม
หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เดินออกจากห้องประชุม
ไอจีก็ไม่ได้โพสต์นะคะไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร
ก็ติดตามได้จากคุณธนาธรล่าสุดเนี่ยก็คือโพสต์ถึงคุณพิธา
ถูกไหมคะที่บอกว่ามีภาพเป็นรูปคู่คุณธนาธรกับคุณพิธารูปนี้ค่ะ
แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่าค่ำคืนนี้มาให้กำลังใจคุณพิธา
หัวหน้าพักเก้าไกลหนทางยังอีกไกลขอให้เข้มแข็ง
นำพี่น้องประชาชนไทยสู่อนาคตอันสดใสต่อไป
อันนี้ก็เป็นโพสต์เมื่อคืนนี้ของคุณธนทรที่ให้กำลังใจกับคุณพิธา
ซึ่งวันนี้ค่ะคุณธนทรก็มาประชุมกับคณะทำงานก้าวหน้าเนี่ยค่ะ
นี่เป็นภาพตอนที่เดินทางมาเข้าประชุมก็ทักทายกับผู้สื่อข่าวนะคะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวก็ถามถึงคุณพิธาแหละว่ามีการให้กำลังใจอะไรกันยังไงบ้าง
คุณธนาธรบอกเรียบร้อยดีครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงกำลังใจของคุณพิธาว่ากำลังใจดีไหม
ก็ได้คำตอบเป็นยกนิ้วโป้งนี่ค่ะนะพูดว่าเยี่ยม
นักข่าวบอกงั้นขอหนึ่งบทเพลงสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ได้หรือเปล่า